สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ ไข่ สด ใหม่ ให้ เยอะ ข่าวใส่ ไข่ สดใหม่ ให้ เยอะสบายใจหรือยัง
เอาอย่างนี้ละกันเราในระหว่างที่รอกัญชัยกำเนิดพลอย

เราก็จะมาเล่าข่าววันนี้ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวันของวงการบันเทิง
รู้ว่าการจราจรเนี่ยทำให้เกิดข่าวพวกนี้ไหมตัวนี้มันยุ่งเหยิง

วันนี้มีทั้งข่าวที่คนเลิกกันคนรักกันมีไหมคะ
คนรักกันก็มีน้องเป๊กกับนิว
ฉันเรียกคนไหนถึงจะถูกเนี่ยนิวหรือจิ๋ว
นิว จิ๋วก็จิ๋วได้แฟนเป็นอือเจ้าของค่ายมวย นิวใช่ไหม
ส่วนนิวก็ได้เป็นเป๊ก
ข่าวใหญ่มากที่คู่นั้นเลิกกันคู่รักบรรลือโลกเลย
ก็คือแอปสงการประกาศเลิกกันตั้งแต่ช่วงประมาณสักชั่วโมงกว่าที่ผ่านมาแล้ว

เขาประกาศแล้วนี่ฮะนักข่าวกำลังตามกันอยู่อีกข่าวนึง
ชาคริสประกาศแต่งงานแล้วเหรอ?

คริสยังไม่ออกจากปากชาคริสแต่จะออกจากใครเดี๋ยวมาดู

มาดูข่าวแรกนะคะงานเทิดพระเกียรติ
ตอนนี้นะคะจะเทิดพระเกียรติมหาราชให้กับ
นายกเตรียมเทิดพระเกียรติพระราชสมัญญานามหาราช
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ระบุว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ

หลุดหลุดนะอย่างที่บอกกันว่า
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ให้สัมภาษณ์ถึงการพิจารณาการเทิดพระเกียรติพระราชสมัญญานามมหาราช
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

ขณะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการดำเนินการ

อีกกรณีหนึ่งนะคะกรณีที่เกิดการไม่พอใจ
ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับงานพระราชพิธี
ไม่ว่าจะที่ใดก็ตามให้ถือว่าจบไปแล้ว
แม้จะมีบางอย่างที่ไม่ถูกใจบ้างก็ขอให้อภัยกัน
เพราะทุกคนนั้นหวังดีเจตนาดี
แต่ด้วยวิธีการและจำนวนคนที่เข้ามาร่วมงานนั้นทำให้มีปัญหา
เพราะไม่มีพระราชพิธีใดที่มีประชาชนเข้าร่วมมากขนาดนี้มาก่อน
ยอดรวมทั่วประเทศที่ประชาชนเข้าร่วมงานนะคะ

และทุกคนให้ความสนใจกับพระราชพิธีนี้อย่างมาก
เพราะว่าแกนหลักของเราก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
ขณะนี้ที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า
กรณีที่ประชาชนชาวจังหวัดชนบุรีที่เราเห็นข่าวกันมาตลอดทั้งเมื่อวานนี้และวันนี้เนี่ย
รวมตัวกันขับไล่ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเนื่องจากเกิดปัญหาความไม่เรียบร้อยในการอำนวยการ
ที่ให้ความสะดวกในการเกี่ยวกับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะคะเรื่องการวางดอกไม้จันทร์นั่นแหละนะฮะ
จังหวัดได้รับการจัดสรรงบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทในการดำเนินงาน
รัฐบาลก็ยืนยันว่าไม่ได้จัดสรรงบประมาณนี้ให้แต่ให้เฉพาะการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองและพระจิตกาธาน
แน่ว่าเกิดความเข้าใจผิดอย่างไรในเรื่องนี้นะคะ
เรื่องที่สองคือผู้ว่ามาสายพบว่าความจริงก็สอบสวนแล้วว่าก็มาแต่เช้า

ส่วนข้อสามคือการจัดแถวไม่เหมาะสมเรื่องนี้พลเอกอนุพงศ์ก็ไม่ขอวิจารณ์
เพราะประเด็นของพระราชพิธีไม่ควรนำมาสร้างเป็นความขัดแย้ง
และคนที่มามากเกินกว่าสถานที่นั้นก็เกิดขึ้นในหลายแห่งต่างจังหวัด
เรียกว่าทุกแห่งก็ว่าได้ต่างจังหวัดนั้นต้องปรับแผนหลายส่วน
ขอให้ทุกคนเข้าใจแต่การจะสร้างให้เป็นประเด็นความขัดแย้งนั้น
ต้องพิจารณาขณะนี้ก็ยังสั่งการอยู่นะคะ

ไปหาข้อเท็จจริงในสามประเด็นดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่เลย
มาชุมนุมกันหลายครั้งเลยประชาชนไม่ยอม
ก็ว่ากันไปนะฮะก็ที่จริงแล้วงานพระราชพิธีอันนี้
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คนไทยร่วมใจกันทำกันทั้งประเทศจริง
ก็อย่างที่รัฐมนตรีเขาบอกว่าอย่าให้เกิดความขัดแย้งกับเรื่องพวกนี้เลย
ทั้งนายกทั้งพลเอกอนุพงศ์นะฮะก็ท่านก็บอกว่าถ้าให้อภัยกันได้

ปแล้วผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
วันนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเนี่ยนะฮะ

เลขท้ายสามตัวมีหนึ่งหกห้ากับสี่สอง
เลขหน้าสามตัวเมื่อกี้นะครับเลขท้ายสามตัวมีสี่แปดห้าแล้วก็มีศูนย์สาม

เมื่อวานเรามีอะไรไหมเรามีแต่ปลาไหล

ถนนเลขอะไร ถนนเลขอะไรจำได้ไหม จำไม่ได้
ส่วนคนที่ไม่ถูกอีกสิบห้าวันเรารุ้นกันใหม่ฮะ
ไปกันที่ข่าววันนี้เป็นวันของวงการบันเทิงเลย
ก็ว่าได้นอกจากหลายคนเนี่ยไปลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาล
กับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่หรือเปล่า ไม่จริงไม่จริง

ล่าสุดนะฮะ ข่าวที่เป็น เป็น มา
ก็พาน้องปีใหม่ไปเที่ยวอยู่ญี่ปุ่น

ปรากฏว่าวันนี้แอปทักษะออน
เคยออกมาให้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้แยกกันอยู่กับคุณสงการแล้วนะฮะ
แต่ยังถือว่าเป็นสามีภรรยากันอยู่
แต่ไม่ใช้สถานะนี้เมื่อไหร่จะบอกแน่นอน
ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวสะพัดออกมาทั้งคู่
ว่าทั้งคู่เซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ

ขอไปพูดถึงเขาสักนิดนึงนะครับ
ว่าเขาไปสอบไปบุกถามถึงข้อเท็จจริงกับทางคุณสงการเลยล่ะ

สงการตอบว่าไม่สะดวกที่จะตอบ
คือไม่สะดวกตอบครับเดี๋ยวผมโทรกลับครับ
แอปนั้นก็อยู่ในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่ฝรั่งเศส
ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะไปฝรั่งเศสกับปีใหม่
นะฮะอันหนึ่งแล้วก็แม่เลี้ยงของสาวแอปเนี่ยได้โพสต์ไอจีส่วนตัว
เมื่อวานนี้โดยลงภาพของแอปกับปีใหม่
ซึ่งถ่ายกันที่หอไอเฟลนะครับพร้อมคำบรรยาย
ก็คือเอาง่ายแอปกำลังก้าวต่อไปความสุขไม่คอยท่า

แอปทักษะออน คือก็ต้องคว้ากลับมาเองความสุขทั้งหมดทั้งมวล
ก็มีแฟนจำนวนมากเข้ามาให้
เรียกว่ามาให้กำลังใจนางเยอะพอสมควร

ก็พูดถึงว่า คนก็ยังคนก็เลยหวังว่า

คือสงการเขาพูดเลยว่าวันนี้เขายังไม่พร้อมที่จะพูด
ก็คงจะอาจจะรอให้คุณแอปทักษะออนกลับมาจากฝรั่งเศสก่อนหรือเปล่า

เขาพูดไม่เหมือนตอนแรกที่มีข่าวแล้ว
สงการบอกไม่ได้เลิกก็ยังเป็นครอบครัวอยู่

แต่ก็คือด้วยความถ้าสมมุติยังไม่จด

แต่ถ้าวันนี้ถ้าตามข่าวเขาบอกว่า
โอเคล่ะเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

แต่งงานก็สวยงานแต่งงาน
อยากแต่งอย่างนั้นมั่ง อีกหนึ่งคู่วันนี้ขอ เอาเอาเอาเอา
คู่ไหน อย่าเลิกนะ เอาเอาความรักเอา ลุ้นกันมาตั้งนาน เอาแบบดีๆบ้างดิ

ไหมแองจี้ ได้อยู่ยังมีเวลาอยู่ค่ะ แต่เราจะมีลอยกระทงวันศุกร์นี้แล้วใช่ไหม

เล่ายาวเลย จริง รอพี่หนุ่มกำลังมาแล้วค่ะ อ๋อเหรอ งั้น

ซึ่งจะเป็นงานแรกหลังจากมีงานพระราชพิธีเนี่ยนะคะ

ตอนนี้ก็เพ่งเล็งไปที่เรื่องการลอยโคมท่านผู้ชมค่ะ
หน่วยงานเขาก็เตรียมรับมือกับเทศกาลลอยกระทงนะคะ
ตอนนี้ก็ที่สารกลางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย

ท่านมณธนิกลักงาม

ถึงกับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เที่ยวบินเลยทีเดียว

เลิกไปหกสิบหกและในระหว่างประเทศเนี่ย
ก็คือ ยี่สิบสี่ เที่ยวบินคือเขาแบบเลิกไปก่อนเลยดีกว่า

แต่เฉพาะเชียงใหม่นะนี่การ
ทั้งที่เลิกไปเนี่ยนะคะคือระหว่างประเทศก็มีด้วย

และท่าอากาศยานได้เตรียมพร้อมในเรื่องของการวางมาตรการความปลอดภัยไว้แล้ว
โดยบริษัทวิทยุการบินนั้นประกาศห้ามปล่อยโคมลอยรอบสนามบิน

แหมฉันว่ามันลอยไปหาได้เปล่าอะ
โดยจะประสานกับตำรวจในการควบคุมดูแล
และจะประกาศเขตห้ามปล่อยด้วย

การจัดประเพณีนี้ถือว่าเป็นงานแรก
หลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีพระบรมศพ
ทั้งนี้ขอให้การจัดงานทำอย่างเหมาะสม

และลดการสร้างความสนุกหลุดโลก
สำหรับกฎระเบียบกติกานั้นกระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้ดูแล และผู้ที่ต้องการจัดงานนั้นต้องยื่นเรื่องไปขออนุญาต
อำเภอจังหวัดหรือว่ากทมนะฮะจะจัดกันเองน่ะเฉยๆไม่ได้ถ้าเป็นงานเรื่องก็ต้องขออยู่แล้วนี่เป็นกฎ ธรรมดานี่หว่าเออ ส่วนการ ไม่ได้ไม่ ได้การปล่อยโคมต้องได้อนุมัติก่อนปล่อยปล่อยโคมยังไงก็ต้องขออนุมัติ อืมคือจุดพลุจุดเพอะคงไม่ ได้แล้วล่ะ
ภายในพื้นที่บางที่เขาขอให้ละเว้น

ส่วนท่านพลตำรวจเอก

ท่านรองพบตรบอกว่าเนื่องในการเทศกาลลอยกระทงนี้

รวมทุกฝ่ายแล้วก็มาช่วยกัน
ดูแลตรงนี้นะฮะสร้างความอุ่นใจให้ประชาชนสถาน

เยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เข้าไปเป็นอันขาด

ก็ห้ามเล่นปล่อยโคมลอยก็ไม่ได้

มีความผิดนะคะทั้งจังหวัดเชียงราย

คุณอย่าคิดว่าคุณจะงุบงิบจุ๊บจิ๊บอะไรได้นะคะ

เสนอข่าวอะไรคุณปากไม่ดีคุณพระดำ
ปากคุณนี่มันแบบว่าโอ้โห คุณนี่ เอาอีบ้าเธอไม่อ่านข่าวหรอกเขาบอก ออนไลน์
รู้เรื่องใต้เตียงเขาตลอดเวลา
เซ็นใบหย่าเลิกกันเรียบร้อยแล้วเหรอ คุณไป
แล้วขนาดไหน ขนาดไหน แล้วอะ

เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง เลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาแล้วไง เขาบอกเซ็นใบหย่ากันเรียบร้อยแล้วเหรอ ก็ต้องเลิก

ก็จะเล่าอยู่ สคริปต์นั้นมันอยู่เบรกสาม มัน ช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าเอายาวๆเลยนะ อะไรล่ะ
อยู่เบรกสาม อ๋อ เธอ พูดได้อะเธอเธอพูดได้เลยเอาเอาเลย เอาเดี๋ยวค่ะเบรกหนึ่งเธอกิน แง พูด แต่มันเรื่องมันร้อนมากขอขอ ทั้งเบรกไม่พูดไม่พูดไม่พูด พูด ไม่ได้ พูดไม่ได้เพราะตอนนี้ชาคริตเขาอยู่นู่นอยู่ลาวอยู่ อ๋อพิธีกรรายการ คุณ

มีเลยไม่มี หกโมงครึ่งแล้ว หกโมงครึ่งแล้วจะ กินไง กินไง ที่มาช้าไม่ใช่อะไรนะ
คืออะไร ไม่มีตังค์เติมค่าน้ำมันรถ คือซื้อลอตเตอรี่ไม่ใช่เหรอ โอ้โหกัญชัยกำเนิดพลอย หนุ่มทั้งเรื่องนู้นหนุ่มก็ไม่ยุ่ง

ไม่ได้ไม่ได้ เห็นมียุ่งเรื่องหนึ่งคนนะคะที่ว่าการแต่งตัวของใครสักคนหนึ่ง การแต่งตัวของของผู้หญิงสัก เรื่อง

ถ้าไม่ยุ่งเดี๋ยวไลน์หลุดสารภาพมา โอ้หาว่าเขาเป็นตู้เย็นว่ะ จริง ๆ ฉันส่งรูปผู้หญิงให้ดูบอกว่าอู้ตายนึกว่าตู้เย็นว่ะ นึกว่านึกเป็นสะเก็ดดาวพลูโต

คือประเด็นเนี่ยคือเรื่องของเรื่องตอนนี้ต้องยอมรับแม้กระทั่งกรุงเทพกลางคืน

ปีนี้เรามาลุ้นกันว่าอากาศจะเหลือเท่าไหร่

เขาบอกสนุกมากดูแต่ดูแต่ไทยรัฐเพราะดูได้ช่องเดียวค่ะหมายถึงอะไร

คือวันนี้เขาบอกว่าแม้แม้แม้จะแบบว่า
ภาคอีสานเองอุณหภูมิก็ลดลงแบบว่ารวดเร็วเมื่อวาน
เขาค้อเนี่ยกลางวันจะไม่ร้อน
เขาบอกเขาใหญ่เองลมหนาวก็มาแล้ว
แล้วเขาใหญ่โคร่งโคราชเริ่มมาแต่น้ำยังท่วมอยู่ไง
แต่กรุงเทพหนาวนี่โอเคแสดงว่าหนาวจริง

จุดชมวิวกิวแม่ปาน

กัญชัยกำเนิดพลอยมารยาทของพิธีกรที่ดี

สังเกตว่ากล้องเนี่ยพอเขาตัดไม่เห็นผม

คุณเป็นพิธีกรคุณก็ต้องทำหน้าที่ของคุณไป

ผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ สาบานสิเธอ
ไม่ใช่เมื่อกี้เธอพูดว่าสรุปแล้วผู้ชายยังไม่ยอมเซ็นหรืออะไร

ไม่ใช่ฉันอยากจะรู้ ผมก็คนละเรื่องผมให้ดูอันนี้ผมให้ดู

อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ห้าองศาเซลเซียส

ที่ยอดดอยไงยอดดอย

ขณะที่กิวแม่ปานลดลงเย็นไม่แพ้กัน
อยู่ที่ หก องศาเซลเซียสครับ

ซึ่งยังไม่มีเรียกได้ว่า

แล้วก็จะลดต่ำลงกว่าห้าองศาอีกนะ

สำหรับจุดชมทางเดินธรรมชาติ

วันนี้หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยได้พร้อมทุกด้านแล้วแล้วก็

ได้ขึ้นไปชมวิวสวยที่กิวแม่ปานกันแล้วเป็นวันแรก
โดยมีนักท่องเที่ยวมารอต่อคิวเข้าชมกันเป็นจำนวนมาก
ขณะที่ผู้เดินชมธรรมชาติที่กิวแม่ปาน

ผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นหอบหืด
โรคทางเดินหายใจเตรียมยา
เพราะอุณหภูมิเนี่ยมันอาจจะจะ ลดไปได้ เรื่อย ๆนะฮะ แรงกด แรงกดอากาศ

เขาบอก เอาหนาวไม่ดีสำหรับคนเป็นหอบเหรอวะ

นนท์วันนี้หลายๆคนบอกว่าอุณหภูมิจะลดไม่ลดเนี่ยก็ต้องไป

นนท์ ขึ้นสะดวกไงทางสี่เลนเลยไง เขาบอกว่าที่จังหวัดเลยก็หนาวแล้วนะ

สานตอนนี้ก็หนาวกันเยอะพอสมควรแล้วเชียงใหม่

เขาก็บอกว่างานมั่นงานมั่นเดี๋ยวมาแต่งที่กรุงเทพ

เย็นดีอะเขาก็ว่ากันมา
ต้นหอมใส่ชุดทางเหนือใส่ชุดลากนครา ต้นหอมกับตุกกี้เป็นเจ้าสองเจ้าอะไรนะ ม่านม่านม่าน อ๋อเหรอต้นหอมต้นหอม
อยู่กับแต้วจำชื่อไม่ได้ดูสิ หรือเราจะเอาข่าวเลยไหม ข่าวของเออน้องเป๊กน้องนิว เอาเลยไหม อ๋อยัง ข่าวอะไรกัน หรือจะเอาตุ๊กแก ยังยังยังเดี๋ยว เอาตุ๊กแกก่อนตุ๊กแก ตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแกเป็นไงเหรอ การเลือกข่าวให้คุณอ่าน ความยาวสิบเจ็ดนิ้ว

ได้มีการโพสต์นะครับประกาศรับซื้อตุ๊กแก่ยาว
ความยาวสิบเจ็ดจุดหนึ่งนิ้วนะฮะราคาเนี่ยหลักล้าน
ส่วนน้ำหนักเนี่ย สามจุดห้า ขีดราคา สามพันห้าร้อย

เคยสัมภาษณ์มาแล้วเขาบอกว่าเคยสัมภาษณ์เคยสัมภาษณ์กับพี่หนุ่มมาแหละ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติตุ๊กแก่ป่านะไม่ใช่ตุ๊กแก่บ้าน
ตุ๊กแกที่อยู่ในป่าถ้าสมมุติคุณเจอยิ่งตัวใหญ่แค่ไหน
ประเทศจีนจะมาซื้อแต่ถึงเวลาปุ๊บเขาเจอกันแล้วก็ไม่จะมีใครซื้อ
ว่าไม่จริงนะเพราะว่าโม้นะ จริงเคยสัมภาษณ์มาแล้ว
เขาบอกน้ำหนักเนี่ย สามจุดห้า เนี่ย สามพัน
แต่พอขึ้นไปอีกห้าขีดเป็นสี่ขีดเป็นหมื่น
นี่ใครเนี่ยนี่ตุ๊กแกเหรอ ไม่ใช่
คนที่จับได้คนที่จับตุ๊กแกได้ทำไมยืนโยกตัวอย่างนี้
แล้วนางรับซื้อจริงเหรอ เขาบอกเขารับซื้อจริง

ตอนนี้กลับมาเป็นประเด็นฮือฮามากในโลกออนไลน์
หลังจากที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยนะครับ
ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอรับซื้อตุ๊กแกในราคาค่อนข้างสูง
โดยมีการระบุนะครับว่าความยาวตุ๊กแก่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วขึ้นไป
ราคาหลักล้านจ้าจ่ายสดด้วย
ตุ๊กแก่น้ำหนัก สามจุดห้า ขีดเนี่ย สามพันห้าร้อย สี่ขีด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ทั้งนี้พบว่าที่ผ่านมานะครับมีกระแสประกาศรับซื้อตุ๊กแกในราคาสูงอยู่บ่อยครั้งนะครับ
เพื่อที่จะนำไปปรุงยานะฮะโดยราคาสูงสุด
คือตุ๊กแก่ที่มีขนาดสามสิบนิ้วราคาแปดสิบล้านบาท

จะบ้าเหรอผมไม่เชื่อหรอก แปดสิบนิ้วมันขนาดไหนวะคุณคุณ คนไหนจะซื้อ แปดสิบนิ้วฟุตหนึ่งสิบสองนิ้ว แปดสิบนิ้ว ตัวทุกเอวคุณอะ แปด
อีบ้าเอวฉันสามสิบสามแปดสิบนิ้ว อ๋อ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไม่ใช่ไม่สูงเท่าเอวอะ หรือก็แปดคุณสูงเท่าไหร่
นิ้ว ฉันจะร้อนเธอย้อนของเธอน่ะกี่นิ้ว ตุ๊กแกกับเธอน่ะถ้าอันไหนใหญ่กว่าเอ้ยขอโทษ มันเหมือนประมาณนั้นเหรอวะ ไม่ได้นะ หกฟุตหกฟุต
ชอบตุ๊กแกใช่ชอบตุ๊กแก
เขาบอกอย่างนี้พี่เมียวเขาบอกว่ามีราคาเนี่ยนะครับ
มันจะสูงตามกันขึ้นไปนะฮะสิบแปดนิ้วราคาสามล้านบาทนะฮะ

ก็เลยได้รับความแตกตื่นในสังคมเป็นอย่างมากเลยนะครับ

เขาบอกว่าต้องเป็นตุ๊กแก่ป่า

ถ้าตุ๊กแกเนี่ยสามสิบนิ้วราคา แปดสิบ ล้านบาท
หรือว่าแค่สิบเจ็ดนิ้วเนี่ยนะราคาเนี่ยนะสามล้าน

เชื่อไหมว่าตุ๊กแกจะหมดไปจากประเทศเลย

แม่ค้าจะขายเลิกขายกล้วยปิ้ง

เขายังขายกันอยู่ไหม เลี้ยงแล้ว เขาไม่ให้เลี้ยง

แต่ไม่ใช่ทุกวันนี้มันไม่มีขายอยู่แล้ว
แต่อันนี้ตุ๊กแกเนี่ยมันมีข่าวเป็นกระแสออนไลน์มามาเป็นระยะ
เห็นกับตาว่าตรงไหนซื้อซื้อไปทำอะไร

ผมเคยเห็นนะที่เขาลงในคลิปว่ามันมีตุ๊กแตเดิน

ท่านผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่เคยเอาไปขายได้ราคาเท่าไหร่บ้างไหม
มันมีคนซื้อจริง ไม่เรื่องจริงหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่าบอกมาหน่อยคนที่รู้จริงๆอะช่วยบอกมาหน่อยแต่ผมเชื่อว่ามันไม่มี ถ้ามีก็รวยไปแล้วบ้า มีต้องเป็นต้องเป็นธุรกิจที่อยู่ใน ขนาดไอ้อะไรนะไอ้เปาไอ้ไอ้ไอ้ อุจจาระปลาวาฬหรือ
ปลาวานหรืออะไรสักอย่างของปลาวานใช่ไหมหรืออะไรที่เขาเอาไปทำ ไม่ใช่ ไขปลาวาฬ
ไม่ไข่ไม่ใช่ไข่ต้องฆ่าปลาวาฬ อ้วกอ้วกปลาวาฬ อ้วกปลาวาฬ เขาโหนั่นราคา สูง ใช่มันจะเป็นก้อน ไปหาที่ไหน ว่าอ้วกปลาวาฬ เขาบอกว่ามัน ขยอกออกมาเหรอ

แค่นี้นะ เป็นหลายสิบล้านนะ ชั้นสูงมาก
มาว่าไงนะเธอ โอ้ของไฮโซ ต้องฆ่ามันก่อนนะป่ะ กัญชัยออนภาไป
ไหนเธอ อรนภาถ่ายละครจะปิดกล้อง เมื่อวาน วันนี้ไปไหนไม่รู้ แฟนเขาทำอะไรเธอแฟนเขาทำอะไร

ไม่อาชีพที่เมืองไทยแฟนเขาทำอะไรเขาบอกเธอรู้

ต้องรู้สิเขายังเคยผ่านบ้านเธอเลย

อย่างนี้ไม่รู้อะไรแต่มีเรืออ๋อไม่
นักร้องนักแสดงที่เสียชีวิตไปแล้วทันที

ยังมีรายได้อยู่ทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์

ส่วนค่ายดนตรียังทำเงินให้กับธุรกิจของเขาที่ยังอยู่

คนนั้นน่ะเดบบี้ไงก็ออกลูกให้เฉย

ล้านดอลลาร์บ้าไปแล้ว
คือไม่ใช่เฉพาะปีนะ

อะไรนะฮะ ข่าวรับซื้อตุ๊กแก ผมเคยโดนหลอก

เห็นไหมล่ะมันไม่จริงหรอก
ก็ใช่ไง ใครไปซื้อบ้า

อ่านตูนเธอเธอกรุณาสนใจ ผมกำลังหาข่าว

ขายจริงครับ ไหน อ้าวนี่ไง
ผมเคยขายสามตัวได้หมื่นสี่ คุณคุณที่บอกนั่นบอกที่
แกเคยขายตัวละสิบบาทว่ะ เออ อันนี้อันนี้โอเค

มีมีในเมนูจีนมีกินแต่ว่าไม่ได้ขายเป็นแพง
เขาเอามาประมูลขายได้ตั้งกี่ร้อยแปดร้อยล้านหรือเท่าไ

บ้านมีตุ๊กแก่ตัวหนึ่งค่ะคุณหนุ่มอยู่มาหลายปีแล้ว

อีบ้า จะบอกทำไม
ดำเนี่ยไม่ใช่ดาราตลกแต่เวลาดูมดดำแล้วอดขำไม่ได้

ใช่ไหมคุณจะมาแทนน้องซายคุณแม่ขอร้อง

ตูนของคุณ เอ้าทำไมล่ะ

สึกว่าล่าสุดเนี่ยจะได้บริจาคไปแล้วกี่ล้านนะสี่สิบล้าน

วันนี้อยู่ในยะลาทั้งวันนะสี่สิบกิโล

ป้ายใต้สุดแดนสยามเนี่ย
อุโมงเบตงมงคลฤทธิ์อำเภอเบตงจังหวัดยาราเนี่ยนะฮะ
เพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ย
แล้วก็มีผู้ว่าราชการจังหวัด ยะลานายอำเภอเบตง
หัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนจำนวนมากที่อำเภอเบตงเนี่ย

พร้อมรับมอบเงินที่ได้รับบริจาคร่วมโครงการในพื้นที่อำเภอเบตง

เดี๋ยวดูตอนวิ่งมีภาพวิ่งไหมฮะ

ก็สวย ก็สวยไงก็ตัวมันเล็กแล้วหน้าอกนั่นใครมีแพนเค้กใช่ไหม

ตูนวิ่งผ่านเขตเทศบาลเมืองเบตงนะครับ
ตามสองข้างทางมีประชาชนมายืนคอยให้กำลังใจ
แล้วก็แน่นอนอย่างที่เขาบอกคนละบาท
ก็มีคนร่วมสมทบเงินจำนวนมาก
แล้ววิ่งไปตามเส้นทางถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตงเนี่ย
กิโลเมตรที่สิบสามก็แวะทำกิจกรรมเออเรียกได้ว่าบริจาคทุนให้แก่โรงเรียนบ้านด่านสันติราชเนาะ
แล้วก็วิ่งต่อไปเรื่อยที่วัดพุทธมงคล
ก็วิ่งตามจุดต่างของเขาเขาก็แวะไปเรื่อย

เขาอย่างที่เขาบอกว่ายอดเขาตั้งไว้เจ็ดร้อยล้านบาท

กำลังวิ่งอยู่แล้วคนก็มาดักอยู่ข้างทาง
คนก็ตบมือนะแต่มีคนที่พุ่งเข้ามาเอาตังค์ให้
ตูนก็ต้องหยุดแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ด้วย
คือมันไม่อันตรายคือวิ่งจังหวะที่วิ่ง
มันต้องสม่ำเสมอหรือเปล่า
ผมเห็น ต้องหยุดถ่ายรูปอะตูนเขาก็หยุดนะ

ใช่พอกำลังวิ่งเขากำลังอ้าวหยุดอีกแล้วเหรอคะ อ๋อเหรอ

คือประชาชนมายืนให้กำลังใจเนี่ยแทบจะตลอดทางเลย
แต่ว่าวิ่งมาขวางเลยหมายถึงเข้ามาขวาง

แต่ฉันเองดูรู้สึกว่าเขากำลังวิ่งจังหวะที่แบบมันต้องสม่ำเสมอ

เพราะว่าเดี๋ยวก็คงจะมีดาราไปสมทบคุณกัญชัยคุณจะไปวิ่งวันไหนนะ

แค่เดินขึ้นบันไดไทยรัฐขึ้นมาที่ผมก็เหนื่อย
กัญชัยจะไปวิ่งที่ไหนนะเธอจังหวัดอะไรเธอเลือกยัง
ชุมพรไงผ่านชุมพร
เอาให้แค่เดินขึ้นมาบนไทยรัฐสบายก่อนได้ไหม

ไม่ต้องวิ่งก็ได้เดินอยู่ท้ายขบวน
คุณแพนเค้กบอกวันนี้วิ่งไปแล้วรอบแรกสิบสามกิโล

เฮ้ยทำไมคนส่งมาเยอะว่าขายได้จริง

ถ้าเป็นตัวเป็นขายได้จริงอะไรน่ะ

แต่ไม่เชื่อโอเคอาจจะขายได้หลักพันหลักหมื่น
แต่หลัก ล้าน ไม่เชื่อ ล้านหนึ่งฉันก็ไม่เชื่อ หลัก แปดสิบล้านผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อไงก็ ไม่เชื่อไม่เชื่อ สามหมื่นใช่ไหม
นิ้วเท่าไหร่นะสามหมื่น เขาไปทำกระเป๋าไหม

หรือตีกัญชัยก่อนตีกัญชัยให้ตายก่อนแม้จะเจองูค่ะ
จริงแล้วคุณจะรู้จักคุณจะรู้
แม้จะนี่แหละน้องแว้ง

นี่ นี่ส่งไลน์

พี่ไม่ชอบเลยทำไมเขาทำตัวอย่างนั้น
เขาเอาเราไปนินทาอย่างนั้นอย่างนี้
เออส่งมาตีหนึ่งส่งมาโทรมาหาที่ฉัน

เฮ้ยอย่าซูมอย่าซูมอย่าซูม

ริง เอาชิบ เออ

ดาราคนนี้เอาเราไปนินทาอย่างนู้นอย่าง
ไม่ได้โทรไปนินทาเขาแต่โทรไปด่าเลย
โทรไปด่าเลยเพราะอะไรรู้ป่ะไม่
ไปทำงานด้วยกันเนี่ยเขาเอาเราไปด่ารับหลังแล้วมีคนมาบอก
ปั๊บห้าสี่สามสองหนูก็ตั้ง โอ้โหคุณเป็นคนดีมากเลยครับ
หนูเป็นคนตั้งกำแพงปุ๊บห้า สี่ สาม สองโอ้โหคุณเป็นดาราที่ perfect มาก
คุณเป็นคนที่ดีมากอุ้ยตายฉันอยู่วงการบันเทิงมาฉันเพิ่งรู้

จะได้ดูว่าคนนี้ คนนี้

นี่นะคนนี้นะอ่าอุ้ยมันนั่นอย่างงู้นอย่างนี้

ฉันไม่กล้าหัวเราะ

รู้เลยว่าการปั้นหน้าตอหลบปั้นตอหลบตอบ้างเนี่ยมันจะต้องมีจริงๆ
ไม่ได้เมื่อกี้สัญญาคุณผู้ชมไว้ขอพูดเรื่องชาคริสก่อนได้ไหม

ต้องเล่าคุณชาคริส

ช่วงหน้าแล้วกันช่วงหน้าช่วงหน้า

อะโอ เค นาง หลอกด่าหล่อนไง
เข้ารายการแล้วนะครับคุณพระดำคุณต้องมีมารยาทในการทำงานนะ

เป๊กนิวแต่งงาน

จากนี้เตรียมงานแต่งมาพักใหญ่นะฮะล่า
สุดเนี่ยน้องเป๊กเปรมนัดกับนิวนพัดศร
เข้าพิธีแต่งงานแบบล้านนาตามประเพณีดั้งเดิม

เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป๊กเป็น

แฟนเก่า ไม่รักรักเอ่ยรัก
คือในที่สุดเนี่ยเขาก็มา มั่นก็แต่งด้วยแต่ก็เดี๋ยวจะมีงานเลี้ยงที่กรุงเทพ เนี่ยถึงวันมั่น

ใช่เขาบอกอีกห้านาทีเธอเขารอเธอเพราะเธอมาสายไง
ไม่ต้องแองจี้จะอธิบายเองเพราะว่าวันนี้ที่จริงรายการจะตกทุ่มนึง
ตอนนี้เวลามันหมดเพราะสิ่งที่คุณพูดออกมา

ทดให้เราได้ เพราะว่าเธอมาสายไง ถ้าสมมติอีกหน่อยเธอมาสายอีกก็ทบไป ไม่แต่ถ้าอีกหน่อยก็ขยับอีก
สักห้านาทีก็ดีเดี๋ยวจะได้มาตรงเวลา อีบ้า นี่ไงเดี๋ยวเขาเลื่อนโอเคเดี๋ยวเขาก็เลื่อนไปอีกห้านาที อะเขาแต่งกันแล้ววันนี้ จริงๆ อะอ่านไป

อะไรแม่รัศมีแขไปทำอะไรทุกคน ไม่ใช่หมายความว่าไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวใช่ไหมที่
คือไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวหรืออะไร เขาไปร่วมงานเขาไปร่วมงานใคร
สนิทเขาสนิทกับใคร สนิทกับนิวจิ๋วอย่างนี้

เรื่องเบลล่า ฮะ นี่อยากรู้จริงจังมากเลย เอาชาคริตก่อน

งานใหม่นะครับว่าที่ผู้หญิงเป็นใครเธอ

เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เหรอ แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน
เอางี้เดี๋ยวก่อนฟังตามข่าวก่อน

ว่าพระเอกไม้เลื้อยชาคริสเนี่ยนะครับ
กำลังจะเตรียมเข้าวิธีวิวาฟ้าแลบในวันที่

ซึ่งจากการสอบถามไปทางผู้จัดการส่วนตัว
ทางผู้จัดการก็ไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็กล่าวเพียงว่า
คงเป็นช่วงอาทิตย์หน้าที่ชาคริสเนี่ยเขาจะออกมาพูดเอง

ซึ่งจากแหล่งข่าวของบันเทิงไทยรัฐออนไลน์นะครับ

ไม่ใช่เพิ่งมาคบกันกับชาคริส
แล้วก็แต่งงานแบบที่หลายคนเข้าใจ
เพราะจริงชาคริสกับวุ้นเส้นเนี่ยเลิกกันมาเนี่ย

อาจจะจดทะเบียนหย่าเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว

แต่จริงแล้วทั้งคู่เนี่ยแยกกันอยู่ก่อนนั้น

ก็คือว่าป่องหรือเปล่าสรุปไม่ได้ป่อง
เมื่อสอบถามนะครับว่าผู้หญิงที่ชาคริสจะแต่งงานนั้น

ทำงานบริษัทเอกชนธรรมดาแต่เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงพอสมควร
แฟนของชาคริสเนี่ยไม่เคยมีโปรไฟล์ในวงการเซเลปไฮโซ

โดยทั้งคู่เนี่ยวางแผนจะแต่งงานกันมาสักพักแล้ว
แต่เพิ่งจะเป็นข่าวหลุดออกมาเท่านั้นเอง
หลังจากที่มีข่าวลือมานะครับคุณชาคริสก็ เตรียมแต่งงานอีกครั้ง
เนี่ยนะฮะเมื่อวันที่แปดนะครับงานนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวทางบันเทิงไทยรัฐก็ได้ติดต่อไปยัง
วุ้นเส้นอดีตภรรยาของชาคริสเพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ซึ่งวุ้นเส้นเองก็เปิดใจถึงเรื่องราวของอดีตสามีนะครับ
บอกว่าพอจะทราบแล้วก็ ยอมรับว่าตกใจเหมือนกัน นะฮะ

เพราะไม่ได้คุยกันเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ดีนะ
ก็ถือว่าเป็นงานแต่งงานจริงก็ยินดีด้วยไงเป็นสิ่งที่ดีไง จริง
จริงเออนะจริง

แอปสงการแอปสงการ

ไม่แต่ชาคริสตอนนี้เขาอยู่เขาไปลาวเขาไปทำงานที่ลาว

พวกนี้มาจากผู้จัดการเขาก็แสดงว่าก็ต้อง
คืออันนี้ไม่ใช่ข่าวนี้ไม่ใช่มาจากผู้จัดการ

แต่เขาโทรไปหาผู้จัดการผู้จัดการบอกว่าเขาไม่ขอพูดอะไรละกัน

อีกหน่อยจะไม่ได้พูดเพราะจะต้องเห่ากัน

ลงจากรถอ้าวห้งห้งห้ง มดดำมดดำมดดำพูดคำว่าสวัสดี
ทาง เออที่หลัง
เอาเป็นว่าเรื่องใครเรื่องมันชีวิตของเขาก็เดี๋ยวเขาจะออกมาพูดเขาออกมาพูดเอง
ไว้กับใจกับสิ่งที่เธอพูดแล้วขอให้ปฏิบัติดี
ไหมล่ะเรื่องเวียเนี่ย เห็นเจอเวียก็ลองเมื่อก่อนก็เวียเวียเดี๋ยวนี้ฮง ฮง เจอเวีย ก็ไปถามเขาเอง อีบ้าไปทำอะไรก็ เอ๊ะหนุ่มอย่าชั่วได้ไหมเธอ ทำไมเป็นคนชั่วๆนะดูแล้วเนี่ย นี่ๆเขาถามว่าเป็น
นกันหรือเปล่านะเขาบอกว่าเบลล่าเนี่ยอย่างที่เบลล่าเคยบอกระบุสถานะอย่างเงี้ยนะว่าเบลล่าค่อนข้างชัดเจนว่าพี่เขาเป็นคน
ที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ พระอาทิตย์พระเอกอ๋อเมื่อวานเมื่อวาน คือเบลล่าเขายังไม่ใช้คำว่าแฟนหรือเปล่า
แล้วติดตรงไหนเหรอไม่รู้ว่าคำนี้มันคืออะไร

คือพี่เขาเป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
เรื่องการไปเที่ยวเขาใหญ่ก็คือไปเที่ยวปกติ

เห็นเบลล่าทำงานหนักพี่เขาเลยชวนไปเที่ยว

มันมีม้าลายด้วยเหรอที่เขา

กลับไปที่เรื่องสงการ

ก็จริงที่มอนซ่ามีสิงโตมีอะไรอย่างนี้เนาะ
เห่าเป็นเห่าหนุ่มพี่จะปกป้องหนุ่มเอง
ผมไม่เอาสิทางนู้นสิผมไม่เกี่ยว

เขาเธอมาสายวันนี้เขาต่อให้เวลาให้ไปถึงอีกสิบห้านาที

เพิ่มอีกสิบนาทีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เก่งไทยรัฐกล้าขยับรายการต่อไปไหมล่ะ
ไม่พอแล้ว

เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าในข่าวบอกว่าพี่อาร์มบอกแล้ว
บอกว่าคุณอาร์มคุณหนุ่มของพี่หนุ่ม
คุณอาพิบูล คุณอาพิบูลบอกว่า บอกว่า
โทรถามชาคิด ในรายการบอกว่าแต่งจริง แต่ไม่ใช่วันที่ แปด แต่เป็นวันที่ เจ็ด เออว่าไง เขาแต่งจริง
เขาแต่งจริงเขาแต่งจริงเอาบอกเลยเขาแต่งจริง

คุณชาคริสจะแต่งแน่ เจ็ดพฤศจิกายน

เขายังไม่บอกเขาไม่บอกใครทั้งนั้นเลยแต่จริงเขาไม่ได้อยากจะบอกใคร
แต่ที่มันหลุดออกมาเพราะเขาไปจองที่สถานที่แต่งงานแล้วมันหลุดออกมา
เห็นไหมมันรู้เห็นไหมมันรู้มันรู้ทุกอย่าง
ก็จะไม่รู้ได้ไงก็ทำรายการผมอยู่ดาวินชีเกมสาร
บอกไม่รู้เรื่องจะ แต่เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง
เพราะหนุ่มไม่อยากจะเห่าอีกแล้ว พูดมาแล้ว พูดไม่
ถ้าหนุ่มไม่ยุ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ไม่ยุ่ง

ก็คุณคิดดูดิทุกวันนี้นะผมอยู่เฉยก็มีโทรศัพท์พี่คะ
พี่คะคู่นี้เขาจะเลิกก็เป็นคนที่พี่พูดใช่ไหมคะ
นักข่าวโทรหาผมไม่ใช่เรื่องของผมเลยบางทีอะ

ฉันไม่เอาเลยฉันไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านอยู่แล้ว

วันดีคืนดีก็ส่งรูปดาราคนนึงมาบอกว่าอุ้ย
ดูสิเธอดูหุ่นสิจะไปกับตู้เย็น
อย่างนี้เธอเห็นยังที่มาของน้องแว้งคืออะไร

จริงปิดรายการกลับบ้าน
สวัสดีฮะ สวัสดีครับ เจ็บปวด